ความคืบหน้าล่าสุดนะครับติดตามจากรายงานสดของคุณอรพันธ์
ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากถ้ำหลวงที่

ค่ะการค้นหาสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่จังหวัดเชียงรายยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าจะเจออุปสรรค
ฝนฟ้าอากาศที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งวันค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่สามารถโรยตัวเข้าไปในโพรงด้านผาหมีได้สำเร็จแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ด้านในเพื่อค้นหาตัวเด็กๆทั้ง สิบสาม คนค่ะ
ความคืบหน้าการค้นหาปล่องโพรงด้านบนถ้ำบริเวณผาหมีเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจในวันนี้นะคะ
เนื่องจากว่าช่วงกลางวันที่ผ่านมาสภาพอากาศดีไม่มีฝนตก
ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ง่ายขึ้นโดยหลังเข้าไปสำรวจเจ้าหน้าที่พบว่าโพรงที่สี่มีความกว้างเพียงพอที่จะโรยตัวลงไปได้
จึงโรยตัวไปประมาณ สี่สิบ เมตร พบว่าบริเวณด้านในค่ะมีลักษณะเป็นโคลนแต่ไม่มีน้ำ
จึงได้เดินสำรวจด้านในประมาณ สิบ เมตร ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้หย่อนกล่องช่วยเหลือไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กล่อง
ลงไปในปล่องถ้ำต้นน้ำบริเวณตอนเหนือสุดของดอยผาหมีภายในมีทั้งอาหารไฟฉายเทียนยาน้ำนมแผนที่ถ้ำปากกาและคำแนะนำ
โดยหวังว่าเมื่อคนด้านในได้รับกล่องแล้วจะให้รับประทานอาหารและมาร์กจุดใส่กล่องลอยมาตามน้ำ
เมื่อกล่องลอยมาถึงหน้าถ้ำหลวงก็จะทราบจุดที่ทั้ง สิบสาม คนอยู่อย่างชัดเจน กรณีถ้าทั้ง สิบสาม คนได้พบกล่องก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ สาม วันค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องการที่สุดคือต้องการการตอบกลับทางแผนที่ซึ่งส่งไปให้และก็ได้เขียนคำแนะนำให้มาร์กจุดลอยมาตามถ้ำเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือ
สำหรับการทำงานในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งสำรวจปล่องโพรงแล้วก็ยังคงช่วยกันเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ
เพราะคาดว่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดในการช่วยทั้ง สิบสาม คนออกมา ด้านนายณรงค์ศักดิ์โอสถานธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ชี้แจงกับสื่อมวลชนค่ะหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยถูกไฟฟ้าดูดขณะปฏิบัติหน้าที่
ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวไม่ได้ถูกไฟดูดแต่มีอาการเป็นลมเนื่องจากได้เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อมาถึงได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทันทีจึงทำให้มีอาการอ่อนเพลียและเกิดอาการเป็นลม
เบื้องต้นจึงนำส่งโรงพยาบาลแม่สายและอาการปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

แล้วนะครับเอ่อเป็นลมปลอดภัยนะฮะ
ตอนนี้นอนพักรักษาพักผ่อนอยู่นะครับเป็นลมปลอดภัย
มา เอ่อปภที่ขออาสามาช่วยงานที่เชียงรายอย่างเร่งด่วนเป็น
เอ่อเป็นอุปเป็นเป็นทีมที่ติดตั้งอุปกรณ์พวกเครื่องสูบน้ำ
พวกระบบไฟที่เก่งของปภก็อยากจะมาช่วยเพราะเขาได้ยินฝ่ายจากป.
พอรายงานไปว่าเรามีแต่อุปกรณ์แต่เราไม่มีคนพอ
เขาก็มาเพิ่งมาถึงนะครับไม่นาน ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านมารอการเดินทางมาของพระครูบาบุญชุ่มยานสาวโร
แห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉานประเทศเมียนมา
ที่จะมาทำพิธีปัดเป่าเปิดทางปากถ้ำ
แผ่เมตตาขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาบริเวณทางเข้าถ้ำหลวง
เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเด็กๆและผู้ช่วยโค้ชทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำให้ได้
โดยมีญาตินักเตะและโค้ชนำดอกไม้ขันโตกอาหารมงคลดอกไม้สด
ผ้าสามสีเครื่องนุ่งห่มมาร่วมทำพิธี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
สำหรับพระครูบาบุญชุ่มค่ะเป็นชาวเชียงรายถือเป็นเกจิชื่อดัง
เป็นที่เคารพสัทธาของชาวพุทธหลายประเทศ
ทั้งชาวไทย ลาว เมียนมา จีน ภูฏาน และเคยจำพรรษาในถ้ำเป็นเวลานานมาแล้ว
ลูกศิษย์เล่าว่าเชื่อว่าท่านเป็นคนรักเก่าของเจ้านางดอยนางนอน
ชาติที่แล้วท่านเป็นคนเลี้ยงม้าแต่จากอุปสรรคเรื่องชนชั้น
จึงพากันหนีมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นป่า
คนเลี้ยงม้าบอกว่าจะออกไปหาน้ำแต่ทหารของเจ้านางดอนางก็ได้ออกมาเจอ
จึงฆ่าคนเลี้ยงม้าตาย เมื่อเจ้านางทราบจึงใช้ปิ่นปักผมแทงไปที่ขมับตัวเอง
กลายเป็นตำนานให้เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้

ซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการรอคอยการเดินทางมาถึงของพระครูบาบุญชุ่ม
ขณะที่ฝนค่ะก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งนี่แหละค่ะ
ก็จะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่
แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมั่นใจนะคะว่าวันนี้จะสามารถ
นำสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าจากอุปสรรคที่พบเห็นขณะนี้ก็อาจจะทำให้ระยะเวลาในการช่วยเหลือยืดยาวออกไปอีก
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในช่วงนี้นะคะ
เราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์การค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำอย่างต่อเนื่อง
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดเชียงรายค่ะ